เอามาแล้วเหรอคะโอ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แหมมาไม่บอกเลยเต้นกำลังเพลินเลยที่เต้นแบบนี้
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าบริหารหัวใจหน่อย
วันนี้วันหัวใจโลกนะคะและที่จะต้องบริหารหนักเพิ่มเติม
ช่วงนี้น้ำท่วมไงสวดมนต์ร้อยแปดจบ
ก็ยังไม่ไปนะคะสำหรับน้ำนะคะเอาพูดไปแบบนี้
เดี๋ยวจะเลยไปข่าวอื่นคุณผู้ชมคะย้ำแบบนี้ก่อนนะคะ
ที่ข่าวออกมาบอกว่าจะมีพายุเข้ามาหอบน้ำออกมา
ซ้ำเติมผู้ประสบภัยน้ำท่วมช่วงนี้นะคะขอปฏิเสธแบบนี้ว่า
ยังก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ
เป็นการยืนยันนะคะวันนี้ค่ะอย่างแรกเลยตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม
กรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นไหมคะประเทศไทย
แทบจะไม่มีเมฆเลยค่ะค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วลักษณะสภาพอากาศทั่วไป
วันนี้ฝนตกร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นนะคะ
อกจากนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเอาเป็นว่าเป็นฝนฤดูฝนทั่วไปอะค่ะ
นะคะทำให้ฝนวันนี้จนถึงตลอดสัปดาห์แล้วค่ะ
ฝนค่อนข้างน้อยนะคะส่วนใครที่เป็นห่วงเรื่องของพายุ
นู้นค่ะย้ำอีกสักรอบนะคะ
พายุมินดุลเลเขาไม่ขึ้นไม่ขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ
แต่จะสังเกตว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย

อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนะคะ
ว่าเขาจะพัดขึ้นฝั่งที่จุดไหน
แล้วจะไปส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร
แต่คาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ตรวจสอบเจาะเรื่องของฝนกันนิดนึงนะคะ
วันนี้เห็นไหมคะไม่มีเมฆเลยอะ

ช่วงเช้าเนี่ยแดดแรงอากาศปลอดโปร่งนะคะ
แต่ฝนเขาจะเริ่มมาในช่วงบ่ายนะคะ
แต่จะเป็นการตกกระจายทั่วไป
เน้นภาคใต้และภาคตะวันออก
รวมถึงภาคเหนือตอนบนช่วงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ
และหลังจากนั้นจะตกเรื่อยไปจนถึงช่วงเย็นค่ะ
แล้วเขาก็หายไปในช่วงกลางคืน
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า

แต่ว่าจะเป็นจุดที่มีฝนตกส่วนทะเลอ่าวไทยคลื่นลมสงบค่ะ
คุณผู้ชมคะตรวจสอบเรื่องของน้ำกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายน้ำที่กำลังรอรับน้ำ
ภาคอีสานก็คือจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงจังหวัดศรีสะเกษด้วย

เขื่อนราศีสไลด์ซึ่งเป็นอีกเขื่อนที่ตอนนี้น้ำใกล้เต็มความจุ
นอกจากน้ำจากน้ำท่าน้ำท่าแล้วก็คือน้ำฝน
ยังมาไหลลงมาที่ห้วยทัพทันลำเสียวใหญ่และลำน้ำมูล
ไหลเข้ามาสู่เขื่อนตอนนี้เยอะเลยค่ะ
ปริมาณน้ำเขื่อนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบสาม

ทำให้ต้องเปิดประตูระบายน้ำออกที่ท้ายเขื่อน
ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำมูลค่ะ
ฟังนะคะสุรินร้อยเอ็ดศรีสะเกด
จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมภาวนาค่ะ
ฝนที่ตกลงมาช่วงนี้ขอให้เป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ

ส่วนสถานการณ์รุ่มน้ำเจ้าพระยาที่อ่างทองค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาล้นแนวคันกั้นดินริมตลิ่ง
เข้ามาท่วมบ้านเรือนในตำบลโพสะอำเภอเมือง
น้ำสูงนะคะเกือบถึงเอวเลยค่ะประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายเข้าของกันจ้าละวันเลยค่ะ
รวมทั้งต้องรีบอพยพผู้ป่วยและคนชรา

เพราะคาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ในอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี้

มีคำเตือนมาก่อนหน้านี้ว่าเขาจะมีการปล่อยน้ำเพิ่มเติม

โดยเฉพาะรุ่มน้ำเจ้าพระยาต้องระวังน้ำให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะใครที่อยู่ริมน้ำแล้วไม่มีการทำเขื่อนกั้นนะคะ
เดี๋ยวน้ำเนี่ยเขาจะเข้ามาเยือนคุณได้ถึงหน้าประตูบ้านเลยนะคะ
เอาคุณผู้ชมคะย้ำนะคะว่าเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
ถ้ามีพายุที่เขาจะเข้ามาเติมน้ำ
เราค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวจะรีบเตือนคุณผู้ชมทันที
แต่ตอนนี้คุณหมอเรียกคิวแล้วค่ะ

คุณหมอเดี๋ยวขอขอบริหารหัวใจอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาคุณหมอนะคะ